ต้องบอกว่าใครที่เคยเข้าไปคอมเมนต์นางเอกสาวคนสวยอย่างแมทพิรณี

ถูกต้องเรื่องของมิสสอนอมาแล้วจ้า
คือต้องบอกว่าเธอได้รับผลกระทบแล้วมันไม่ใช่แค่ผลกระทบทางด้านจิตใจนะ
มันยังลามไปถึงคุณแม่ของเธอด้วยรวมไปถึงเรื่องของผลงานต่างของเธอด้วย
ล่าสุดทนายนิด้าค่ะเผยพิกัดมิสสอนอผลัดแรกที่เข้ารอบมาสิบคนด้วยกัน
โหตามนี้เลยจ้ะจากภาพที่เห็นอยู่พูดได้คำเดียวว่า
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ ไล่ลงมาเลยค่ะนี่ไล่เลียงมาเลยนะคุณผู้ชม
ซึ่งทนายนิด้าก็แนะนำเอาไว้แบบนี้ว่าให้ตีตัวเดินทางล่วงหน้าไว้เลยค่ะจะได้ราคาดี
และถ้าบอกว่านี่คือการขู่ก็ถือว่าขู่ค่ะอย่าหาทำโพสต์ลงไปแบบนี้นะคะ
แล้วเจอกันวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้ที่ศาลนะคะ

บางคนก็บอกว่าอะไรนะเหมือนแบบอบอุ่นในโลกออนไลน์แต่เดียวใดที่หน้าบันลัง

ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะพี่คนนี้ค่ะ
ซายเจริญปุระเธอก็เป็นเรือทงของเรื่องของการฟ้องหมินประมาทอยู่แล้ว
ล่าสุดเธอก็โพสต์ภาพนี้เป็นภาพรับกระเช้าจากผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
ที่เคยเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าเธอในช่วงปลายปีที่แล้ว
ซึ่งคู่กรณีก็ขอรับสารภาพผิดนะ
แล้วก็ยินยอมเรื่องของการจ่ายค่าเสียหายโดยการผ่อนชำระจนกว่าจะครบวงเงิน
และทางศาลเองก็อนุญาตให้มีการประกันตัวออกมา
เพื่อทำตามข้อตกลงทั้งเรื่องของการโพสต์และการผ่อนชำระหนี้ทั้งหลายด้วยนะคะ
ทั้งนี้พี่ซายก็แจกแจงเอาไว้อีกว่ากระเช้าที่ได้รับมา
เธอจะนำไปมอบให้กับศูนย์ดูแลคนชะลาต่อไปนะคะ
อันนี้บอกเลยว่าไม่ได้ขู่เพราะว่าทำจริงแล้ว
ใช่นะคะซึ่งล่าสุดนะคะพี่ซายโพสต์เมื่อสักครู่เลยคุณผู้ชมบอกว่า
เดี๋ยวมีอีกล็อตหนึ่งเอาล่ะสิพฤศจิกายนนี้เจอแน่นอน
ถูกต้องนะสำหรับใครที่เป็นเกลียนคีย์บอร์ดนะคุณผู้ชม
ระวังเอาไว้นะจ๊ะเดี๋ยวนี้เอาผิดกันได้แบบนี้แหละนะ